ค้นหาน้องพาคินนะคะน้องเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานับจนถึงวันนี้แปดวันแล้วนะคะ
ไร้ร่องรอยอยู่เลยนะคะยังไม่เจอเบาะแสอะไรเลยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่กลับมาค้นหาทางน้ำอีกครั้งหลังจากที่ยุติไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ระดมเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นายค่ะ ปูพรมค้นหาที่จุดเดิมก็คือคลองชลประทานแถวบ้านน้องพาคินนั่นแหละนะคะ
แต่ว่ามีจุดบางจุดที่เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือท่อลอดทางน้ำ
จุดนี้เจ้าหน้าที่บอกจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอาชวินบุญธรรมเจริญผู้กำกับการสพท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนายกระจายกำลังค้นหานะคะ
น้องพาคิน เด็กชายอายุหนึ่งขวบกับอีกเจ็ดเดือนเป็นการค้นหาทางน้ำอีกครั้ง
หลังจากที่หายออกจากบ้านไปแปดวันนะคะ
กรมชลประธานปิดประตูน้ำให้ระดับน้ำค่อยลดลง
ทำแบบนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่
ในการลงไปในคลองชลประธานเพื่อค้นหาน้องพาคินนะคะ
ทำให้ระดับน้ำช่วงเช้าเนี่ยลดลงเหลือประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร คือเดินได้ประมาณนี้เลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ชุดแรกจำนวนแปดนาย
เริ่มค้นหาตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะคะ
ตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านของน้องพาคิน
เดินเรียงหน้ากระดานไปเรื่อย
ค้นหาไปจนถึงประตูระบายน้ำจุดแรกระยะทางเนี่ยสามกิโลเมตร
ก่อนจะผลัดเปลี่ยนทีมเจ้าหน้าที่ชุดที่สองลงไปค้นหาต่อ
ตลอดแนวน้ำในคลองชลประธานก็คือทำลักษณะเดียวกันนะคะ
เดินเรียงหน้ากระดาน นอกจากนี้ค่ะได้ขอกำลังอา
เข้าสำรวจบริเวณท่อลอดช่วงถนนเพชรเกษม

เจ้าหน้าที่ไม่ได้ค้นหาในจุดดังกล่าว
แล้วจุดนี้น้ำลึกประมาณแปดเมตรค่ะ
แต่ว่าจุดนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเจออุปสรรคเหมือนกัน
อุปสรรคก็คือบริเวณท่อลอดช่วงถนนเพชรเกษม
จุดนี้น้ำสูงนะคะและมีขยะจำนวนมากด้วย
การดำน้ำลงไปค้นหามีความเสี่ยงสูงที่เจ้าหน้าที่จะเกิดอันตรายด้วย
ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการนำขยะออกมาจากท่อลอดก่อนนะคะ

ความหนาแน่นของขยะแน่นมากครับข้างใน
ก็ต้องใช้เวลาคุยนานเลยครับตั้งแต่เช้าตั้งประมาณสักเก้าโมง
กว่าจะคุยเสร็จก็ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองได้
เป็นจุดที่น่าสงสัยที่ว่ามันเป็น ทางลอดนั่งของน้ำของท่ากระเทียม
เป็นคลองท้องช้างต้องจุดนี้เอาขยะออกมาแล้ว

เป็นคลองที่ข้างในท่อไม่มีอากาศหายใจ อันตรายมากครับ
ในท่อไม่มีอากาศหายใจเลย น้ำเต็มท่อ
คือท่อไม่ได้ลาดครับไม่ได้ลาดเรียบเป็นท้องช้างเลย
ส่วนของกลิ่นนะครับจะเป็นพวกกลิ่นอับกลิ่นอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ถ้าส่วนของกลิ่นคล้ายเหมือนเป็นศพอะไรอย่างนี้ไม่มีไหมไม่มี
บางจุดเราก็อาจยังไม่ถี่ถ้วนบางทีคลองไส้ไก่อะไรอย่างนี้
เราก็บางคลองนี้อาจจะไม่ได้ดูบ้างอะไรอย่างนี้
เพราะเวลานั้นกับเวลานี้วันนี้ก็เข้าไปหลายวันมากแล้วครับ
หลายวันมากแล้ว บางทีอาจจะหลุดไปช่วงนั้นช่วงนี้เราก็ยังไม่ตัดประเด็นทางน้ำออก
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่นะคะ
ก็มีชาวบ้านในอำเภอท่ายางเดินทางมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันอย่างต่อเนื่อง
จากกำลังใจที่ส่งไปให้เจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
บางคนเอาข้าวกล่องมาให้เจ้าหน้าที่ด้วย
และภาพที่เห็นนี่เป็นหวานเย็นค่ะมาแจกให้กับเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่สองร้อยนายทำงานท่ามกลางแสงแดด
อากาศร้อนจัดนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
การให้กำลังใจในการค้นหาน้องพาคินครั้งนี้
และเราเองก็ส่งกำลังใจไปช่วยทั้งเจ้าหน้าที่และครอบครัวด้วยนะคะ
อยากจะให้เจอน้องพาคินในเร็ววันค่ะ